มีบ่นอยู่แค่เรื่องเดียวคือ

เมื่อยล้าเพราะว่าทำงานหนักไง

เพราะฉะนั้นนะครับก็มีเจ้าหน้าที่นะครับ

แต่วิธีการนวดของเขาเป็นการนวดแบบโบราณ

แล้วก็ที่สำคัญมันได้ผลดีจริงเลยครับ

พี่เขาก็บ่นปวดแข้งปวดขา

เกิดแดนเป็นจิตอาสาจากชมรม

เดินไม่ได้เลยครับ กลิ้งเอา
เดินไม่ได้เพราะว่าหลับสบาย
พอตื่นขึ้นมาปุ๊บหายปวดเมื่อยเลยนี่แหละครับ
เขามาพร้อมกันกับเพื่อนอีกสามคน
รวมแล้วสี่คนมากันสี่คนนะจ๊ะ
ที่เขาเมื่อยล้าจากการปฏิบัติหน้าที่นะครับ

นวดตอกเส้นเนี่ยเขาเป็นภูมิปัญญาล้านนาขนาดแท้
ที่มีมานานกว่าเจ็ดร้อยปี

จะใช้ค้อนกับลิ่มไม้ขนาดความยาวสักสิบเซนติเมตร
กว้างเนี่ยสักครึ่งฝ่ามือได้
เป็นเครื่องมือสำคัญในการก้มลงไปตอกแบบเบา
เบานะ เบานะคะ นี่คือเบาแล้วนะ ปักปักปักปัก

แล้วก็เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เส้นสายของร่างกายนั้น

ก็จะทำให้มีเรื่องของความแบบว่าสบายตรงสบายตัวสบายเท้า
หลังจากที่เส้นเท้าเส้นขาเส้นแขนมันตึงค่ะ

จิตอาสารายนี้เขายังบอกอีกว่า

มากันตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ

มาช่วยเจ้าหน้าที่ผ่อนคลายแล้วก็ทำให้เธอนั้นรู้สึกดี
แล้วก็ช่วยให้เจ้าหน้าที่นั้นทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ

ขอใช้บริการจิตอาสานี้อย่างเนื่องแน่น

คาดว่าหลายคนคงจะกรำศึกหนัก

โอ้โหเพราะว่าตากตำทำงานกันทั้งวันทั้งคืนนะครับ

เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกในภาคส่วนต่าง
แล้วก็ที่สำคัญเจ้าหน้าที่แต่ละคนมุ่งหวังอย่างเดียวเลย

ช่วยทั้ง สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่าอาคาเดมี่ออกมาอย่างปลอดภัยให้ได้

อีกไม่กี่วันต่อจากนี้เราน่าจะได้มี

เจอน้องทั้งสิบสามคนครบแล้วนะ

คุณผู้ชมก็ยังคงส่งมาทางหน้าจอไลน์ไทยรัฐกันมากมายนะคะ
ขอให้น้องสิบสามคนออกมาได้เร็วค่ะ